สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบก็พบว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นจะเริ่มลดลงแล้วนะครับและสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาทดแทนหลายคนต่างรอคอยนี่ก็คือลมหนาวระลอกใหม่จากประเทศ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวี The Weather Company นะครับคุณผู้ชมครับ
ร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
โดยพื้นที่ที่จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นก่อน
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
เพราะว่าถ้าหากเราพิจารณาจากลักษณะภูมิประเทศแล้ว
ก็พบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ราบนะครับ
มีภูเขาสูงน้อยกว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ดังนั้นเมื่อลมหนาวจากประเทศจีนมีการแผลลงมา
ก็จะไหลลัดเลียดเลาะตามช่องเขาต่างลงสู่พื้นที่ราบ
จึงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นหนาวเป็นจุดแรกครับ
หลังจากนั้นคิวต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางตามลำดับ
นี่คือลมหนาวที่เราจะได้สัมผัสกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ไปจนถึงเทศกาลปีใหม่
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูการคำนวณอุณหภูมิ
จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
เป็นการเปรียบเทียบอุณหภูมิในช่วงเช้าของวันนี้

ในวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบหกองศาเซลเซียส
ซึ่งเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังครับ
พรุ่งนี้อาจจะเขยิบสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ

แต่สิ่งหนึ่งที่จะสังเกตได้ชัดเจนก็คือ
ในช่วงวันเสาร์ครับพื้นที่สีน้ำเงินก็คือ
บริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นจะเริ่มมีการแผลลงมา
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนครับ
ทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิพื้นราบต่ำสุด
การว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียต

อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
หลังจากนี้คาดการณ์ว่าลมหนาวจะแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
นี่คือสถานการณ์ความหนาวเย็นที่เราจะได้สัมผัสกัน
ตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไป
ในขณะที่สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
จากการตรวจสอบก็พบว่าปัจจัยสำคัญอย่าง

หลังจากที่เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งก็อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
และตอนนี้เองจากการตรวจสอบทิศทางการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำ
เพราะว่ามีการเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลอันดามันแล้วนะครับ
แต่ก็ยังคงมีบางส่วนอาจจะทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคใต้ต่อไป

หลังจากกลางดึกวันนี้สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นจะดีขึ้น
วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเริ่มเปิดสถานการณ์
ฝนจะลดลงกระแสลมก็จะอ่อนกำลังลง
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องย้ำเตือนกันนี่ก็คือเรื่องของสถานการณ์คลื่นนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อ่าวไทยทางตอนบน
พบว่าบางจุดนั้นคลื่นอาจจะยังคงสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ยังไงชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็ก
ควรที่จะงดออกจากฝั่งอีกหนึ่งวันนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงกับสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ